ยังอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเป็นอุบัติเหตุนะคะ
รถกระบะที่บรรทุกปลาดุกมาเต็มคันรถเลยปลาดุกเนี่ยเป็นตันเลยนะคะ
ปรากฏว่าเสียหลักไปชนท้ายรถที่กำลังชะลอรถแล้วก็เลี้ยวเข้าธนาคาร
แล้วก็ไปชนรถจักรยานยนต์ทีเนี้ยโอ้โห
มีรถได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุในครั้งนี้เจ็ดคัน
เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บเก้าคนค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
วินาทีที่กระบะบรรทุกปลาดุกมาเต็มคันคันนี้นะคะ
ชะลอรถเพื่อเลี้ยวขวานี่ชนแบบนี้เลย
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ที่ขี่อยู่ด้านหน้าอีกสองคัน
แล้วก็มีรถยนต์ที่ขับสวนมาก็ถูกชนด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ถนนสายนครศรีธรรมราชปากพนัง
พื้นที่หมู่ห้าตำบลปากนครอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าสำนักงานธนาคารออมสินภาคสิบเจ็ดนะคะ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชพร้อมทั้งกู้ภัยไปตรวจสอบ
มีรถได้รับความเสียหายทั้งหมดเจ็ดคันค่ะ

อีซูซูมิวเซเว่นหนึ่ง
รถเก๋งหนึ่งจักรยานยนต์อีกสอง
เหตุการณ์นี้ทำให้นางเพ็ญนภาบุญรอดชูอายุสี่สิบสามปี
คนนี้เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
เสียชีวิตคือโอ้โหอยู่ใต้ท้องรถกระบะเลยค่ะ
สภาพก็คือแขนขาคอหักหัวแตก
มีคนได้รับบาดเจ็บอีกเก้าคนนะคะ
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ทีนี้ปลาดุกที่อยู่ในรถกระบะที่บรรทุกมาตันครึ่งเนี่ยค่ะตกเกลือนถนน
แต่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครกล้าเก็บกลับบ้านค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์รถบรรทุกอะไรแบบนี้
บรรทุกปลาแล้วพอประสบอุบัติเหตุเนี่ยคนเก็บใส่รังใส่ถุงกลับบ้าน
เหตุการณ์นี้ไม่มีนะคะก็คืนเจ้าของกันหมดค่ะ

น่าชื่นชมคือคืนเจ้าของกันหมดค่ะ
ไม่มีใครแอบเก็บกลับบ้านนะคะ ครับ
คนเห็นเหตุการณ์เขาก็ได้มีการตรวจสอบแล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็เลยทำให้รู้ว่าคือก่อนเกิดเหตุเนี่ยนางเพ็ญนภาผู้เสียชีวิต
เขาขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนแล้วก็ชะลอเพื่อจะเลี้ยวขวาเข้าธนาคารออมสิน
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีกคันชะลอหยุดอยู่ด้านหน้า ครับ
แล้วก็ชะลอเพื่อที่จะเลี้ยวขวาเข้าธนาคารเหมือนกันแต่รถกระบะเนี่ยแหละค่ะ
ขับมาจากอำเภอปากพนังมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครศรีธรรมราช
ก็เลยทะไหลไปชนกับรถจักรยานยนต์สองคัน
ครับแล้วก็ไปถูกรถที่ขับสวนมาชนอีก
ก็เลยรวมแล้วเจ็ดคันดูสิชุนละมุนกันอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะ
พ้นการกีดขวางการจราจร
ผู้ที่บาดเจ็บอาการดีขึ้นก็จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แต่ต้องชื่นชมคนที่มาช่วย
กันเก็บพวกปลาดุกอะไรพวกนี้ให้พ้นทางด้วยนะฮะใช่ค่ะ

ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวคันอื่นมานี่ยุ่งเลย
เป็นภาพเหตุการณ์ที่รถกระบะบรรทุกคนงานเนี่ยครับท่านผู้
ก็ขับมาตามถนนเรียบมอเตอร์เวย์
เป็นถนนสองเลนนะฮะสวนกันมาถึงจุดเกิดเหตุเสียหลักตกไหลทางด้านซ้าย ทีนี้คนขับก็เลยหักพวงมาลัยขึ้นมาปรากฏว่ารถ นี่ฮะ พุ่งไปชนประสานงากับรถบรรทุกหกล้อที่ขับสวนมาอย่างจังเลย
คือเขาตกไหลทางเขาก็คงจะหักขึ้นไงโอ้โหเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ทำให้คนงานที่นั่งอยู่ท้ายกระบะบาดเจ็บไปแปดคนนะฮะ
กระจัดกระจายกันอยู่ข้างทางนะครับในแปดคนที่บาดเจ็บเนี่ยสาหัสอยู่สี่นะครับ
นายสถาพรชนะบุญคนขับรถกระบะบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับรถจะพาคนงานแปดคนกลับที่พัก ทั้งหมดนั่งอยู่ท้ายกระบะนะครับ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุล้อหลังตกขอบถนนที่มีความต่างระดับประมาณยี่สิบเซนติเมตร
ก็เลยหักพวงมาลัยเพื่อให้กลับขึ้นมาบนถนน แล้วก็ชนเข้ากับรถบรรทุกที่สวนมาเนี่ย
จังหวะบนถนนเนี่ยช่วงเข้าโค้งเนี่ยมันเหมือนตัวเราจะปลิวไปให้ได้
ตอนเด็กเคยนั่งเหมือนกันชอบโอ้ยลมเย็นลมตีแต่จริงมันอันตรายมากนะ